อีกเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปั๊มเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นปั๊มแก๊สนะฮะ
คนร้ายเป็นวัยรุ่นชายสามคนขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา
มาจอดอยู่ตรงหน้าของเด็กปั๊มไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วฮะ
คุณผู้ชมเห็นไหมครับอีกสักครู่จะเห็นคนเสื้อเขียวเนี่ย
เข้าไปชกต่อยเด็กปั๊ม แล้วก็อีกคนก็จอดรถจักรยานยนต์เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ก็เข้าไปรุมสกรรมเลยคุณ สาวหมัดกันไม่ยั้งเลยนะฮะนี่แหละครับ
สองเนี่ยรุมหนึ่งเท่านั้นยังไม่พอนะฮะ
มีเพื่อนเสื้อลายขี่จักรยานยนต์สีฟ้าเข้ามาช่วยซ้ำอีกนะครับ
กลายเป็นสามรุ่มหนึ่งแล้วก็ชิงกระเป๋าถือ
ซึ่งมีเงินสดกว่า สี่พัน บาทรีบขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีไปทางสี่แยกจปรนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางวันแสกๆนะครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีภายในปั๊มแก๊ส
ก่อนถึงสี่แยกจอปรในพื้นที่หมู่สามตำบลพรมมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
หลังเกิดเหตุนะครับตำรวจสพนครนายก
ก็เข้าตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุพบรอยเลือดอยู่บริเวณโต๊ะไม้
ผู้บาดเจ็บก็คือนายยุทธพงศ์พุทธวัฒนะอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นพนักงานปั๊มได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก
แล้วก็มีบาดแผลตามร่างกายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
สอบถามนายยุทธพงศ์ผู้บาดเจ็บให้การนะฮะ
ว่าขณะเกิดเหตุนั้นก็เพิ่งจะเปลี่ยนเวร
ไปนั่งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะไม้หน้าสำนักงานตรงจุดนี้แหละครับ
จู่ก็มีวัยรุ่นชายสามคนเข้ามารัวหมัดชกต่อย
ตามที่เห็นในคลิปเลยมาจากไหนก็ไม่รู้ถอดหมวกกันน็อกได้ปุ๊บค่ะ
โยนหมวกปั๊บชกผมทันทีเลยนะฮะจากนั้นอีกคนก็เข้ามารุม
แล้วก็มีอีกคนเข้ามารุมผมเป็นสามต่อหนึ่งผมสู้ไม่ได้เลย
สาเหตุคาดว่าเกิดจากความหึงหวงและเข้าใจผิดนะครับ
เพราะว่าคนเสื้อเขียวระแวงว่าผมไปจีบแฟนสาวของเขา
ซึ่งก็ได้โทรศัพท์พูดคุยทำความเข้าใจกันแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
เพราะว่าผู้บาดเจ็บนะฮะที่ถูกรุมสกรรมเนี่ย
จริงก็มีแฟนอยู่แล้วนะครับก็ได้พูดคุยกัน
เคลียร์กันในช่วงเช้าแต่ปรากฏว่าอยู่ช่วงสิบเอ็ดโมง
กลุ่มผู้ขี่รถจักรยานยนต์และชายเสื้อเขียวเข้ามาหาเขาที่ปั๊ม
เข้ามาทำร้ายร่างกายเขาภายในปั๊มนะครับหลังเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ผู้บาดเจ็บคือนายยุทธพงศ์ได้ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองนครนายก
ตำรวจนะครับก็ต้องสืบแล้วฮะว่ากลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาก่อเหตุทั้งสามคนนั้นเป็นใคร
ล่าสุดทางด้านของพันธ์ตำรวจเอกกล้าหารโชคพิพัฒน์ภัยบูล

นครนายกอันนี้คือความคืบหน้าที่เกิดขึ้นเช้าวันนี้นะฮะ
ก็ได้ลงพื้นที่แล้วก็ส่งตำรวจชุดสืบสวน ติดตามผู้ก่อเหตุตั้งแต่เมื่อวานนี้
โดยเบื้องต้นนะครับทราบชื่อหนึ่งในสามของผู้ก่อเหตุแล้ว
ชื่อเล่นก็คือนายแบงค์ไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริง
ทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งในตำบลพรมมณีนี่แหละนะครับ
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
ส่วนอีกสองคนยังไม่ทราบชื่อตอนนี้นะฮะทางชุดสืบสวนได้ติดตามไปยังบ้านแฟนของนายแบงค์
แล้วก็ติดต่อไปยังพ่อและแม่รวมถึงญาติของนายแบงค์
เพื่อที่จะให้นำนายแบงค์เข้ามอบตัวนะครับ
ส่วนข้อกล่าวหาตอนนี้แจ้งไว้ก็คือปล้นทรัพย์นะฮะเนื่องจากการก่อเหตุรวมกันสามคน
แล้วก็ทรัพย์สินของผู้บาดเจ็บหายไปในกระเป๋าถือซึ่งมีเงินสด สี่พัน บาทนะครับ
แล้วก็เมื่อเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมานี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประชุมวางแผนเพื่อติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดให้เร็วที่สุดนะครับ